นั่นเขาก็จัดประเพณีสงกรานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกัน
แล้วก็มีคนไทยและชาวต่างชาติร่วมงานนับพันคนนะครับ
พร้อมด้วยการแต่งกายชุดไทยตามกระแสอเจ้านั่นเอง
ทีมข่าวของเราคุณดิตรดาวิชัยดิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
เธอไปศึกษาต่อด้วยนะครับแล้วก็พอเห็นบรรยากาศของคนไทย
มีความสุขแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวที่จะเก็บมาฝากให้คุณผู้ชม
คนไทยได้เห็นบรรยากาศที่สหรัฐอเมริกากันนะครับ
ติดตามได้จากคุณดิตรดาได้เลยครับ
แม้ว่าคนไทยในสหรัฐอเมริกาจะอยู่ห่างจากแผ่นดินแม่มาไกลกว่าซีกโลก

ยังพร้อมที่จะสืบสานประเพณีสงกรานต์ของไทย
วันนี้มีเทศกาลงานสงกรานต์
ในสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ

แต่ก็ยังคงมีคนไทยค่ะที่ยังคงที่จะ
งชุดไทยเพื่อที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันค่ะ
พระเด็จพระคุณพระราชมงคลรังศรีหลวงตาชี
นำพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
สวดมนต์เปิดงานสืบสารประเพณีสงกราน
ขอร่วมตามกระแสละครบุภเพสันนิวาส
แต่งกายชุดไทยตามฉบับแม่การะเกดเป็นครอบครัว
เข้ามาทำบุญตักบาทส่งน้ำพระพุทธรูป
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว
อย่างเมเดสันเบเกอร์ลูกครึ่งไทยวัยเก้าขวบ
นำน้องสาวแต่งกายชุดไทยเข้ามาทำบุญที่วัดไทย
แม้ว่าวันนี้อากาศจะหนาวเป็นอุปสรรค
แต่ยังคงอยากสืบสานประเพณีไทยด้วยการแต่งชุดไทย It feels special to come to the temple to give blessings, and it feels special to come celebrate the new year. It's
ทางด้านคุณแม่กล่าวว่าแม้ลูกจะเกิดและเติบโตที่นี่
แต่ก็พยายามให้ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยมากที่สุด
และที่ได้รับความสนใจคือขบวนสงกรานต์สี่ภาคของนักเรียนและครู
โรงเรียนวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีที่สวยงาม
แม้ว่าอากาศวันนี้จะมีฝนโปรยลงมา
ท่ามกลางความหนาวเย็นต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส
แต่อาหารไทยและขนมไทย
ก็ยังคงมีเหล่าอเจ้าและชาวต่างชาติ

ทั้งขนมครกร้อนๆ ขนมปากหม้อ
ส้มตำไก่ย่างและข้าวเหนียวมะม่วง
สมกับคำที่ว่าอาหารไทยดังไกลทั่วโลก
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน นี่แหละครับ ขอบคุณด้วยนะฮะ

ก็ได้เห็นบรรยากาศของคนไทยที่อยู่ต่างแดน
ก็เขาก็คิดถึงบ้านเราเหมือนกันนะ
แล้วก็มีประเพณีที่วัฒนธรรมที่งดงาม
เผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้รับรู้กันนะครับ